ถ้าฝากบ้านอุ่นใจแล้วคราวนี้เดินทางได้น่าจะสบายใจมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะหลังจากที่มีมาตรการผ่อนปลน
ว่านั่งท้ายกระบะได้แต่ห้ามเกินหกคน
แคปในรถกระบะเนี่ยนั่งได้แต่ว่าหลังจากนี้ไป

ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับรองนายกรัฐมนตรี

ให้สัมภาษณ์บอกว่านายกรัฐมนตรีก็กำชับมา
ถ้าหากเจอว่าตำรวจคนไหนเรียกรับผลประโยชน์
รีดไถให้ถ่ายคลิปเลยจดชื่อมาด้วยก็ได้

อยากจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ยึดสองหลักเลยคือปลอดภัยและก็ต้องสะดวกด้วย

โดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ย้ำว่ากฎหมายห้ามนั่งท้ายรถกระบะมีมานานแล้วนะครับ
รัฐบาลชุดนี้ก็เพียงแค่มาทำให้เข้มงวดมากขึ้น
ช่วงสงกรานเพื่อต้องการจะลดอุบัติเหตุ
แต่กลับว่าเกิดผลกระทบต่อประชาชน
นายกรัฐมนตรีเองยอมรับแล้วก็ขอโทษ
และใช้มาตรการทางการบริหารสั่งการเจ้าหน้าที่
งดหรือหยุดการบังคับใช้กฎหมายเอาไว้ก่อน
ยังไม่ให้มีการจับกลุ่มหรือสั่งปรับ
ภายใต้เงื่อนไขคือรถกระบะฟังดีๆนะครับ นั่งท้ายเนี่ยอนุโลมผ่อนปรนให้นั่งได้แต่ไม่เกินหกคนเว้นแต่ว่า
มีความจำเป็นจริงก็ว่ากันไปตามแต่กรณี
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์วิษณุครับ อยากจะเห็นจริงๆตำรวจที่ไม่มีหัวจิตหัวใจแล้วรีดไถถือโอกาสจากในในเรื่องนี้นะครับ อยากทราบจริงๆทราบชื่อทราบอะไรถ่ายคลิปถ่ายอะไรส่งมาให้ก็ได้เราต้องการให้ตำรวจหยุดรถแล้วก็เตือนซึ่งก็หวังว่าในช่วงสงกรานต์หกวันเจ็ดวันเนี่ยการหยุดรถแล้วก็เตือนบอก
ทำได้คุณนั่งได้แต่อย่าไปนั่งบนในขอบกระบะลงไปนั่งข้างล่างเสีย คุณนั่งได้แต่อย่าเกินหกคนคุณนั่งได้คุณอย่าเมาอย่ากินเหล้า
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีกลุ่มประชาชนที่เขาไปร่วมลงชื่อ
เพื่อที่จะคัดค้านการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ก็ร่วมลงชื่อกันสักประมาณ สามสิบ คน
คนที่เป็นแกนนำคือนายสาธรณ์เผื่อนประเสริฐค่ะ
ก็เป็นตัวแทนรวบรวมรายชื่อของประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้นะคะ

ยื่นเรื่องถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ไม่ใช่การอนุโลมผ่อนปลนเฉพาะในช่วงสงกราน

เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้ประชาชนที่ร่วมลงชื่อส่วนใหญ่

เป็นคนที่เขาซื้อรถกระบะมาไม่ได้เฉพาะขนของ
เขาซื้อรถกระบะมาเพื่อใช้ในครอบครัว
ครอบครัวก็มีหลายคนอุตส่าห์ซื้ออุตส่าห์ผ่อน
พอซื้อมานั่งได้แค่สองคนเขาบอกว่ามันเดือดร้อนจริง
แล้วคนที่ซื้อรถกระบะมาใช้ในครอบครัวก็มีค่อนข้างเยอะ
ก็เลยมีคนไปลงนามเพื่อคัดค้านในประเด็นนี้
เช่นเดียวกันถ้าหากว่าจำกันได้สัปดาห์ที่แล้ว

ถามตรงก็คือคุณมาร์คพิษบู
แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือทนายความที่ชื่อว่าคุณวรกร
บอกว่าเดี๋ยววันนี้คือ สิบ เมษายนประมาณสัก สิบ โมง
จะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบเลย
บอกว่าอยากจะให้ยกเลิกเรื่องของมาตรการ
การคุมเข้มความปลอดภัยโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
แต่วันนี้ไปไม่ถึงธรรมเนียบนะครับ
หยุดอยู่ที่สพคลองหลวงถูกเรียกปรับทัศนคติสามชั่วโมง
สุดท้ายคือไม่ได้ยื่นหนังสือครับ
โดยนายวรกรพงธนากุลประธานสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย
สุดท้ายออกมายอมรับบอกว่าเป็นความเข้าใจผิด
ที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับข้อเท็จจริง
หลังจากได้รับการชี้แจงว่าการบังคับใช้กฎหมายนี้

คสช.ไม่ได้บังคับตามที่เข้าใจ
และขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้
นอกจากนี้ทนายวรกรบอกอีกด้วยนะครับ
ว่าจะขอยุติไม่ออกมาเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้อีกแล้ว
ดังนั้นในวันนี้ก็ออกมาชี้แจงลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
มาเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นไรนะฮะแล้วก็ ท่านนายกท่านก็ ฝากมาว่านายกท่านพลเอกประวิตรฝากว่าท่านกำลังหาวิธีแก้ไขในเรื่องนี้ให้อยู่นะก็ฝากว่าผมเนี่ยนะก็ต้องขอโทษนะพลเอกประวิตรพลเอกและท่านนายกที่ผมได้ล่วงเกินท่านไปนะฮะดังนั้นวันนี้นะฮะผมก็คงขอยุติบทบาท ที่จะมาตอบ
ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ

ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ป้องกัน
ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานปี สองพันห้า

ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่คือพรุ่งนี้และ สิบเอ็ด เมษายน
เรื่อยไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายน

ตัวเลขอุบัติเหตุปีนี้จะลดลงได้

ทั้งตระหนักและก็เคารพกฎหมาย
โดยปีนี้นะครับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
ไม่มีการกำหนดเป้าหมายจังหวัดที่ไม่มีการเสียชีวิต

เพราะเห็นว่าเรื่องการเกิดอุบัติเหตุไม่มีใครจะไปกำหนดหรือวางเป้าหมายได้ แต่ที่จะเน้นก็คือบังคับใช้กฎหมาย